สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ คุณชนะสวัสดีค่ะ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนชิชะในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ ย้ำกันถึงเรื่องของเวลานะครับคุณผู้ชมครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
มาเจอกับพวกเราสองคนแบบนี้นะครับ เอาล่ะ พูดถึงเรื่องของตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ต้องรายงานกันทุกวี่ทุกวันนะเผื่อ ใครไม่ทันได้ดูก็ได้ รู้จากรายการของเรา ใช่แล้ว ล่ะค่ะ ดู กันตลอด ค่ะ
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมวันนี้นิวไฮอีกแล้วคุณชนะเพิ่มยอดขึ้นมาตอนนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย
คุณผู้ชมคะตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ทำสถิติใหม่อีกแล้วขึ้นนิวไฮแบบนี้อีกแล้ว ครับ
คอก็ไม่ค่อยจะดีแต่เราต้องติดตามข้อมูลกันส่วนผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นอีกเหมือนกัน อืม
หนึ่งร้อยสามสิบสามศพนะคะและถ้าหากว่าจะนับตั้งแต่วันที่มีการประกาศเพิ่มความเข้มข้นในการเพิ่มมาตรการป้องกันโควิด
ทั้งล็อกดาวน์ทั้งเคอร์ฟิลล์คือห้ามออกจากบ้านตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสี่
ในวันที่สิบสองกรกฎาคมมาจนถึงวันนี้
เข้าสู่วันที่สิบเจ็ดของการบังคับใช้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าตัวเลขมันจะไม่ลดลงเลยคุณชนะ
นี่เส้นสีเหลืองครับเป็นจำนวนของผู้ติดเชื้อ
จะเห็นได้ว่าอยู่ที่ราวสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย
กราฟเนี่ยมันทะแยงตัวขึ้นพุ่งสูงขึ้นน่าตกใจนะ คือมันมีลดต่ำลงมาเมื่อวานเนี่ยก็คือยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเท่านั้นเอง ค่ะ
ก่อนที่วันนี้ฮะเชิดหัวพุ่งอีกแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม รายนะครับ เหมือนกับผู้เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมถ้าเริ่มจาก ยี่สิบสอง กรกฎาคมกราฟเนี่ยยังอยู่ที่หลักสิบอยู่เลย
หลังจากนั้นไต่ขึ้นมาเป็นร้อยกว่าศพนะคะตกลงมานิดหน่อยอยู่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมแปดสิบเจ็ดแล้วก็กลับมาหลักร้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้ว ก็เนี่ย ถ้าจะนับนะ อ่าเนี่ย ครับ และถ้านับ จำนวนผู้ติดเชื้อในหลักหมื่นนะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่าน
มาต้องบอกแบบนี้ไม่มีวันไหนเลยฮะที่
จำนวนผู้ติดเชื้อจะน้อยกว่าหลักหมื่นราย สถานการณ์แบบนี้มันทำให้เห็นว่ามียอดผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยจนถึงวันนี้เยอะอยู่เหมือนกัน ตอนนั้น
ถูกค่ะคุณผู้ชมแล้ววันที่เรารายงานข่าวไปว่ายอดผู้ติดเชื้อไม่ถึงหมื่นเราก็ไม่อยากให้ถึงหมื่น จริง
แต่วันนี้มันมาถึงแล้ว แล้วก็ใกล้สองหมื่นด้วยเราก็ไม่อยากจะคิดไปว่ามันจะถึงเลขขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกัน
หน่วยงานเขาพยายามช่วยเหมือนกันแต่ว่าพละกำลังแรงคนแล้วก็เรื่องของสถานที่ต่างอาจจะไม่พร้อม
เรามีหน้าที่ต้องแข็งแรงดูแลตัวเองให้ดีกันก่อนแล้วกัน ถูกต้องครับอะ วันนี้นะครับคอรมอก็เห็นชอบนะครับในการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายนัก
นักศึกษานะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับเรื่องนี้มีรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับคือคอรมอเนี่ยเขาได้เห็นชอบมาตรการในการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอนุบาลถึงม หกนะครับรวมทั้งสายอาชีวศึกษาเนี่ยก็มีกำหนดออกมาแล้วนะจะได้รับเงินสนับสนุน สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งก็จะจ่ายผ่านสถานศึกษานั่นแหละให้ไปแจกจ่ายแก่นักเรียนหรือ
ผู้ปกครองโดยตรงนะครับส่วนโรงเรียนเอกชนและนานาชาตินะครับ
ก็จะขอให้ลดหรือตรึงค่าใช้จ่ายให้เท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับคุณชิสาครับ
ส่วนระดับอุดมศึกษาสถาบันของรัฐเนี่ยจะได้รับส่วนลดรวมใจระหว่างรัฐกับสถาบันเนี่ยอัตราหกต่อ
สี่ก็คือเทียบเป็นอัตราส่วนกันเพราะว่าแต่ละ สาขาวิชาแต่ละคณะก็จะจ่ายต่างกันไปนะคะ
โดยให้สถาบันการศึกษาลดค่าธรรมเนียมการศึกษาแบบขั้นบันไดตามข้อมูลที่เราขึ้นให้
คุณผู้ชมถ่ายภาพเอาไว้ไปศึกษาหรือไปแชร์เพิ่มเติมกันได้
ส่วนเอกชนรัฐจะสนับสนุนให้คนละ ห้าพัน บาท
นอกจากนี้นะครับกระทรวงอุดมศึกษานะครับยังเสนอให้ขยายเวลาผ่อนชำระค่าอุปกรณ์การเรียนออนไลน์และลดค่าหอพักอีกด้วยนะครับ
ก็พยายามช่วยในทุกภาคส่วนของสถาบันการศึกษานะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเรื่องของโควิดผ่านไปนะคะตอนนี้เราจะพักหายใจหายคอกันแป๊บเดียวเท่านั้น เพราะว่าช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมไปดูลายมือปริศนาลายมือนี้กำลังจะบอกอะไร แล้วเป็นลายมือที่ทำให้เราได้เห็นได้ทราบเรื่องราวที่ต้องขนหัวลุกช่วงหน้ากลับมาตามต่แป๊บเดียว อืม อกันแบบชัดๆในคู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว
สวัสดีครับกลับมาพบกับนชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายๆแบบนี้นะครับเพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้คุณผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบคำชมใช่ไหมครับงั้นไปชมกันเลยครับ
ถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบเมียของผม ว่ามันเปรียบเสมือนอะไรในโลกใบนี้ ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าเมียผมเปรียบเหมือนดวงดาว
ชมว่าคุณภรรยาเหมือนดวงดาวเสียด้วยคือว่าดวงดาวนำทางแบบนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่นางฟ้านะครับ จะเป็นอุกาบาต แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าชมแต่เขาเรียกว่าลักหยอกตึงหยอกเล่น
เฮ้ยรักหลอกจึงหยอกเล่น
ไปต่ออีกคลิปครับคุณพ่อบ้านท่านนี้เขามีเวทมนต์
แน่อยากเป็นพ่อมดแทนพ่อบ้านแน่นชาติดูออก Oh, itu katanya.
แม่คุณพ่อบ้านเล่นสนุกพอแล้วมั้งได้เวลาไป

ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

โหถูกใจทั้งสองเรื่อง
ผมชอบคุณพ่อบ้านที่เอาไม้กวาดมาเล่น
มาเล่นเห็นล่าสุดเนี่ยนะ
โอ้โหสบายแล้ว

ใช่สิเอาไม้กวาดมาเล่นบอกให้มากวาดพื้นดันเอามาเล่น
นอนหยอดข้าวต้มไปหลายสัปดาห์
ไม่ต้องทำงานบ้านแล้วทีนี้นอนอยู่ตรงนั้นแหละนะ
แต่ดิฉันชอบเรื่องของที่ชมแฟนว่าเหมือนดวงดาว
เออก็เหมือนดวงดาวสวยเหรอ

ก็สวยเหมือนดวงดาวระยิบระยับแบบนี้
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวที่เขาว่ากันว่าสุดหลอนสุดเฮี้ยน
กับโรงพักเก่าแก่อายุร้อยปีเขาบอกว่าไปเจอผีตัวเบลอแถมตาแดงอีกต่างหาก
แบบนี้หมอปลาหมอปลาช่วยด้วย
แต่ห้องนู้นไม่ใช่เหรอที่ผูกคอตายไม่ใช่ห้องนี้นี่ แต่มันติดกันนะหมอปลา
น่าจะเป็นตามที่เขาเล่ากันมาแบบขอดูนะอ้วก โอ้โห
จะอ้วกจะอ้วกแต่เริ่มต้นด้วยอาการหาว หาว หาวคือไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่าหมอปลาง่วงนอนนะแต่นี่คืออาการเวลาหมอปลาเขาสัมผัสได้ถึงพลังของวิญญาณ
เขาจะมีอาการหาวแล้วก็เหมือนจะอาเจียนนะคะ นี่เป็นช่วงเวลาที่หมอปลาเขาสำรวจห้องสองห้อง
ที่บริเวณโรงพักเก่าแก่อายุร้อยปีแห่งนี้นะครับ จุดที่หมอปลาสัมผัสวิญญาณได้คือ
ห้องทำงานและห้องขังผู้ต้องหาเขาว่ากันว่าอยู่ติดติดกัน ค่ะ
โดยเฉพาะที่ห้องขังซึ่งมีผู้ต้องหาผูกคอตายในห้องขังดูดูดู โอ้โห
นี่ห้องขังในสมัยก่อนนะเป็นแบบนี้ครับ หมอปลาบอกว่าสัมผัสวิญญาณได้ชัดเจนเลย
กว่าจะไปจุดอื่นเนี่ยโอ้โหต้องอยู่ตรงนี้อยู่นานเลยเพราะ ว่ายืนอยู่ตรงหน้าประตูแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมแย่ผมแย่อาการอย่างนี้เลยแล้ว เข้าไป พูดอีกนะว่าเหมือนจะอ้วกจะอ้วก เป็นอาการที่หมอปลาเนี่ยมักจะเจอวิญญาณและอาการ ค่ะ ค่ะหาว ตลอด ค่ะ

มาชาวบ้านเขาร่ำลือนะครับถึงความเฮียนของ

ไม่เจออะไรคะลุงเลยบอกนี่แหละวิญญาณที่สิงสถิตอยู่นี่ที่นี่แน่นอน
แต่ว่าก็น่าจะไม่ใช่วิญญาณที่ดุร้ายอะไรนะคะ
เพราะอะไรลุงเชื่อว่าในห้องนั้นมีหนังสือราชการตราครุฑเล่มหนึ่งวางอยู่
ลุงบอกผีก็คงจะไม่กล้ามารังขวาลุงไง
นั่นเป็นความเชื่อนะ พอหมอปลามาพิสูจน์ก็พบว่ามีวิญญาณเขาว่าอย่างนั้นนะ
ซึ่งหมอปลาแนะนำเลย บอกให้ผู้ใหญ่บ้านทำการบูรณะบูรณะตรงเนี้ย
ทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์ซะ หรือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เรียบร้อยเลย
แล้วหมอปลาเนี่ยจะมาอีกทีมาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณเพื่อป้องกัน
กันอะไรกันคนไม่ดีเข้ามาใช้สถานที่เป็นแหล่งมั่วสุมเพราะมันดูมืดไง
จริงถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็อาจจะเป็นแหล่งมั่วสุมอาจจะเกิดอาชญากรรมอะไรก็ได้
แต่ถ้าหากว่าพัฒนาปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็อาจจะทำให้ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง
มีนะตัวอย่างอย่างที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเขาก็ทำการปรับปรุงโรงพักเก่าให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว

ถูกต้องแล้วนะฮะส่วนเรื่องของความเชื่อก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
เรื่องนี้เหมือนกันหลายคนก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันคือเสียงอะไร
ทำไมจู่นั่งอยู่ในบ้านกลางดึกได้ยินเสียงดังโครม เสียงดังสนั่นบางทีเหมือนมีข้าวของร่วงหล่นลงมาด้วย
มันเสียงอะไรคุณผู้ชมลองไปดูไปฟังกันหน่อยค่ะ
นั่นแหละคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังให้ดีเห็นไหมคะ
เสียงดังคล้ายกับเสียงระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางวันแสกๆ สิบเอ็ดโมงแปดนาทีของเมื่อวานนี้นะคะ
ชาวบ้านในหลายอำเภอของบุรีรำบอกว่าได้ยินเหมือนกัน
หลายบ้านหลายมุมเห็นไหมคะเขานำภาพมาให้ดู
แต่ละคนก็บอกอุ๊ย ตกอกตกใจนะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นนะคะ
เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเสียงอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แต่บางช่วงที่ได้เกิดเสียงดังเนี่ยนะ
ทำเอาข้าวของหลังคาบ้านสั่นสะเทือนไปด้วยนะคุณชนะ
ส่วนกล้องวงจรปิดตามบ้านเรือนหลายหลายหลังเนี่ยนะคะ
ก็สามารถบันทึกเสียงปริศนาได้คือมันมาแต่เสียงอะ

ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันคือเสียงอะไรมาจากไหน
ไปถามแม่ค้าขายส้มตำในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำคนนี้นางสุกรยานะครับ
เล่าว่าช่วงเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาเศษนะ
ซึ่งกำลังขายของอยู่ก็ได้ยินเสียงดังปั้นเลย
เสียงระเบิดอย่างแรงหนึ่งครั้ง
ต่างคนต่างตกใจเอา

เออขณะที่แม่ค้าขายเครื่องดื่มในตลาดบอกว่าช่วงเวลาเดียวกัน
เธอก็ได้ยินเสียงดังตึ้ง
ตอนแรกคิดว่าหม้อแปลงระเบิดหรือยางรถระเบิด

มาเล่าอีกว่าญาติเนี่ยที่ทำงานอยู่ที่อำเภอพระพลาชัย
อยู่ห่างออกไปเยอะพอสมควรก็ได้ยินเสียงนี้เหมือนกัน โอ้โห
เอางี้ไม่มีใครรู้จริงว่าเสียงมันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
แต่ว่ามันดังตู้มอย่างแรงเลยเหมือน บอกไม่ถูกเลยตอนแรกนึกว่าจะ
ไปถามชาวบ้านก็ไม่มีใครตอบถูกได้ยินเหมือนกัน
บางคนบอกเสียงเนี่ยคล้ายกับพวกเสียงเครื่องบินรบหรือว่าพวกเครื่องบินขับไล่

อธิบายมาเลยเอาข้อมูลจากเพจต่างมาอ้างอิง
เอาข้อมูลมาสนับสนุนให้เหตุผลกันไปต่างนานา
ซึ่งเกิดจากอากาศยานเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะ
ก็เลยทำให้หลายคนคิดว่าเออใช่ไหมตั้งข้อสันนิษฐานกัน
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลจากหน่วยงานไหน
มาบอกว่าตกลงแล้วมันคือเสียงอะไร
เสียงปริศนามาแล้วแต่ว่ามันคือเสียงอะไรยังไม่ทราบ นะ ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีข้อมูลอะไรใหม่มาอีกหรือเปล่านะคะ
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่ามาดูเรื่องราวที่อยู่ภายในครอบครัว
คุณสามีคุณภรรยาเขาชื่นชมนะคุณสามีคนนี้
บอกเลยว่าคุณภรรเมียเฮ้ยทำไมหาเงินเก่งจังเลยจ้ะเมียจ๋า
เฮ็ดหยัง น่าจะเปลี่ยนเคสให้ละซื้อเคสมาใหม่ เดี๋ยว จบกัน ยังวะ เงิน

เรียนที่เถียงมา โครงการเลี้ยงหนู
งโควิดเศร้า หนูหนูหน้าไปซื้อหนูหน้า หนูหยัง หนูหน้ายังถึงเจ็ดพัน หนูหนูหน้าหนู ทุกหนูทองขาวเขาอยู่แล้ว ทองขาวหรือทองทองหรือเปล่าล่ะ โอ้จบเอา
มีสัญชาติยานอะไรบางอย่างที่อยู่มาเปลี่ยนเคสมือถือให้กับคุณสามี
พอเปิดออกมาแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โหหลายบาทเลยประมาณ เจ็ดพัน บาทได้ เท่านั้นแหละ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ โอ้โหจบกันเลยอุตส่าห์ซ่อนมาตั้งสามเดือน
นี่ไงแล้วยังมีหน้ามาแถว่าเป็นโครงการที่จะเอาไว้สำหรับเลี้ยงหนู

เป็นสายพันธุ์มัน ไม่ใช่ขาวเฉพาะท้องนะ

อย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วล่ะสามีคนนี้
ปฏิโทปฏิเทอย่างว่าแหละเมียหาเงินเก่ง

ซ่อนตรงไหนหาเจอหมดเลย
หาแบบนี้ดีเหมือนกันนะก็สบายดีไม่ใช่งานหนักอะไร
แค่มีเซนส์นิดหน่อยก็ได้เงินแล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องคุยกันในครอบครัว นะให้ผู้หญิงเก็บตังค์ให้แหละดีแล้วคุณชนะ ค่ะ จริง ครับ เนาะ
เอาล่ะเรื่องของเรื่องนะคุณผู้หญิงเนี่ยเขาก็ชอบจะออดอ้อนเนอะ เป็นนิสัยที่น่ารัก
ขอนู่นขอนี่ขอนั่นเราผู้ชายในฐานะคุณแฟนเราก็มอบให้เธอเถอะเธอจะได้มีความสุข
ตามใจหน่อย บางทีบางครั้งบางครามาอ้อนเราแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะ จ๋า
อันนี้อันนี้อะ อุ้ยจะดึงทำไม เนี่ย แป๊บ นึงเครื่องทำน้ำอุ่นมันเสียเธอ ดูให้ ก่อนเอา เ มื่อเช้านี้ก็อาบอยู่นะมันเสียได้ไงเนี่ยไม่เสียนะเธอ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วพา
ตัวว่ามี

อย่างนี้เลย
ทำไมทำไม

คุณจะลงโทษอะไรเธอ

จะจัดให้แหม

แรงไปหน่อยแปลงฟันแรงไปหน่อย
โอ้ยที่ดัดฟันเบี้ยวเลย
เดี๋ยวจะจับไปดัดไป เบาๆทะนุถนอมนิดนึง
เออลีลาเขาน่ารักนะน่ารัก
มีใครมาออดมาอ้อนมาขออะไรแบบนี้กับคุณไหมคะ
ให้ไปช่วยซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรประมาณนั้น ไม่บอกแต่แรกแล้ว
เฮ้ยจะยอมไปเลย
น่ารักรักกันนานแบบนี้ก็มีสีสันในชีวิตมีเรื่องให้แบบหยอกกันนะคะ
เหมือนคู่นี้เหมือนกันอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ค่ะ
จะออกไปไหนทำไมล่ะคะอยู่ด้วยกันก็ต้องหาอะไรทำกันหน่อยสิ
จะหาเรื่องไปล้างรถได้ยังไงไม่ยอม
วันหยุด ไปล้างรถดีกว่า
ไปไหน
ไปไหน ไปล้างรถ
ก็พี่จะไปล้างรถเฉย
วันหยุดแค่ที่จะอยู่กับหนูปะ โอ้โห อยู่ก็ได้

จากแสงสว่างทั่วไปมันไม่เร้าใจ

แดงหน่อยไหมดูกระชุ่มกระชวย
เปลี่ยนสีไฟอย่างเดียวไม่พอเปิดเพลงด้วยเลยไหม
โอ้โหครอบครัวเพลงแนวไหนดีคะ แต่แต่แต่แต่แต่ เจเจเจเจเจเจเจเจเจ เจอแน่นอนไหมคะ แต่แต่แต่แต่แต่แต่

นึกว่าอยู่ในผับอะไรแบบนั้น
ไม่รู้แหละแต่เรื่องของเรื่องแสงสีเนี่ย

สีแดงจะให้ความรู้สึกยังไงคะ?

กระชุ่มกระชวยมันรู้สึก
กระเฟียดเหมือนกระทิงดุอะไรอย่างนั้น เออถ้าสีเหลืองสีเหลือง ประมาณนั้นเลย
สีเหลืองก็เฮ้ยนิ่มมาแบบนิ่ม เออสีสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยสีน้ำเงินมันก็จะแสดงถึงความเป็นเป็นแบบว่าสีที่แบบว่า มันยังไงล่ะมันแบบ

แน่นเข้มข้น ใช่ สีไหนก็ดีแต่ขอให้นอนหลับสบายฝันดีดีกว่านะฮะ นะอย่าส่งมาเร็วสินึกไม่ทัน
ผ่อนยังไง ไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของรถใช่ไหม เรื่องนี้น่าตกใจ
เดี๋ยวเห็นบอกว่าสามีจะไปล้างรถแล้วสุดท้ายไม่ได้ล้างใช่ไหม

เรื่องของรถเนี่ยบอกเลยนะว่าบางทีพวกอุปกรณ์ต่างในรถเนี่ย
ต้องรู้จักในการศึกษาวิธีการใช้
สาวหลายคนก็จะถนัดขับรถอย่างเดียว
อาจจะไม่รู้ปุ่มหรือว่าเทคนิคอะไรต่างมามากมายนะคะ
ไปดูแก๊งนี้กันหน่อยค่ะเธอขับรถไปอยู่ดี
แล้วก็ได้ยินเสียงรถหวอมาข้างหลัง
แล้วก็เกิดควันอะไรขาวขึ้นมาตกอกตกใจกัน
แล้วเขาจะทำยังไงกันบ้างไปดูค่ะ
ต้องเบี่ยงไปทางไหนเบี่ยง หนูมองไม่เห็นน่ะ ตรงไปตรงไปตรงไปตรงไประ วังระวังระวัง มองไม่เห็นเลย เฮ้ยไฟไหม้ที่ไหนเนี่ยไฟไหม้หรือหม้อ ให้เขาเบี่ยงเบี่ยงไปตั้งเบี่ยง ระวังใจเย็นมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นทาง ขับไปเรื่อยๆ เข้าไปเข้าไปเข้าไป

โทรหาไอ้หมวยดิ ไอ้หมวยโตโน่อะ เพราะมันน่าจะรู้ใช่ไหม เออไม่ใช่มันจะลง
โอ้โหวุ่นวายโกลาหลมากในห้องโดยสารรถคันนี้

มันขึ้นขึ้นควันขาวเต็มไปหมดเลยอะ

ตกใจเกิดอะไรขึ้นทำยังไงทำยังไงทำอะไรไม่ถูกโทรหาเพื่อนแล้วกัน

โทรหาเพื่อนเอาได้ได้โทรหาเพื่อนก่อนก็ได้แต่เธอเข้าซ้ายเข้าซ้ายก่อน
มันมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยทำยังไงดีเลยแต่มือไม้สั่นไปหมดแล้ว
ตกอกตกใจแต่สุดท้ายเห็นบอกว่ามีวิธีการ
ถูกต้องค่ะแค่อะไรฮะแค่อะไรเปิด
เปิดปุ่มให้ไอน้ำมันละลาย

คือฝนมันตกประเด็นมันคือว่าฝนมันตก

หน่อยฮะ

ไหนล่ะไฟไหม้ไหนล่ะควัน

ฝนตกเปิดแอร์ในรถ

อุณหภูมิมันต่างกันข้างในข้างนอก
ข้างในมันจะเกิดเป็นฝ้า
เป็นฝ้ากระจกแล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็น

มันจะเป็นรูปเหมือนเป็นเส้น

อันนี้อันนี้คิดว่าหลายคนที่ขับรถ

แต่ว่าวิธีเร็วเนี่ยทำไงเอามือปัดเลยค่ะ วิธีการไว
เช็ดอะไรคะ

ใช่นะคะก็เป็นเรื่องราวของสาว

เจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ตกออกตกใจเล็กน้อย

ทำเอาหลายคนตกออกตกใจที่นั่นนะฮะ
บอกเลยว่าไปเจอกับคนคนหนึ่งโอ้โห

ยานยนต์มาก็คือรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับสุดท้ายไป หลับ หลับฟุบอยู่ตรง

อะ ยิ่งช่วงนี้โอ้โห พอมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ตกอกตกใจไหม คือไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะกลัวว่าเอ๊ะ
จะป่วยไหมจะโควิดหรือเปล่าก็เลยต้องปล่อยให้เขานอนสลบอยู่ตรงแบรีเออร์เนี่ยค่ะ ค่อยๆเล่าแบบนี้
นะครับเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยได้แชร์คลิปของคุณจัน

นะครับเอาไว้เป็นคลิปในช่วงเย็นเย็นที่การจราจรบริเวณหน้าสาราประชาคม
อ่าวอุดมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีตรงนั้นน่ะ นั่นเลยคือการจราจรติดขัดครับ
แล้วมีผู้ชายคนนี้ โอ้โหจอดรถจักรยานยนต์ข้างทางในสภาพที่เจ้าตัวเนี่ย
หัวทิ่มคาอยู่กับแผ่นแบรีเออร์ไซส์งานก่อสร้าง
เหตุการณ์นี้ทำให้คนตกอกตกใจค่ะคิดว่าเออเกิดอุบัติเหตุอะไรร้ายแรงหรือเปล่า
คนขับป่วยหรือว่าได้รับอุบัติเหตุอะไรยังไงบาดเจ็บตรงไหน
ในคลิปเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าอยากจะเข้าไปช่วยเหลือนะแต่ก็มีบางคนเนี่ยห้ามไปว่าเฮ้ยเพิ่งเข้าไป
เพราะไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือเปล่าโควิดไหมอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยบอกเดี๋ยวให้เจ้าที่มาช่วยดูดีกว่า เอางี้ละกันคลิปนี้พอถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีคนมาแสดงความเห็นจำนวนมากพร้อมกับมีคนเข้ามาเฉลยว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดจากที่ผู้ชายคนนี้ เมา อ้าวลุง ไม่ ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเนี่ย เมาสุรา
ใช่คือแป๊ดเลย แป๊ดมาเลย หัวเนี่ยแทบจะทิ่มอยู่แล้วอะ ไปต่อไม่ไหว
แล้วระหว่างที่รถเนี่ยจอดติดไฟแดงเจ้าตัวคงจะไปต่อไม่ไหวเก็บทรงไม่อยู่
แต่ทำไมมันเมาอย่างนี้เมาไงครับ
ก็เลยอาศัยแผ่นแบรีเออร์เป็นหมอน พักพิงชั่วคราวแต่สุดท้ายมันไม่ชั่วคราวไง
มันยาวไปยาวไป ข้ามคืนจนถึงฟ้าสาง โอ้อันตรายอันตราย จริง
นะคะถ้าเป็นกลางคืนแล้วไฟไม่ค่อยมีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ
เอาก็เตือนกันว่าขับรถก็อย่าเมาแล้วกันถ้ารู้ว่าไม่ไหวอย่าฝืน ครับ
ดีกว่านะคะไปดูเรื่องวุ่นของหญิงคนนี้เธอบอกว่าหน้าบ้านเธอมีขยะมากองอยู่
เป็นขยะใครอะขยะปริศนาเธอเลยอยากจะรู้ว่าใครกันที่มาทิ้งเอาไว้
ติดกล้องวงจรปิดเลยค่ะสุดท้ายได้คำตอบว่า คืออะไรไปดูค่ะ

บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าเพลงกับภาพแบบมาด้วยกัน ไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆเพิ่มเติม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
ใช่ค่ะมายังไงเราให้ดูอย่างนั้นเลยนะ
เธอบอกว่าบ้านของเธอเนี่ยมีขยะปริศนามาอยู่แล้วแบบ
ภาพที่เห็นที่บันทึกได้คือคุณยายคนนี้
คิดว่าเป็นคุณยายนะเพราะว่าเหมือนใส่ผ้าถุงอะ
เออแล้วดูดิ แล้วก็ทำท่าทาง
คือเหมือนเปิดก้นสายก้นมาทางกล้องค่ะคุณ
ถลกผ้าถุงแอ่นก้นเลยเล่นกล้องเลยคุณผู้ชม
กลางวันแสกเลยนะ โอ้โห

นะคะเธอก็ติดแฮสแท็กนะคะใน

บอกว่าโควิดเป็นเหตุสังเกตได้
แล้วก็มีแฮสแท็กคำบอกคนไทยเป็นคนตลก
เธอก็เชื่อว่าคนที่มาทิ้งขยะปริศนาที่ว่าเนี่ย
น่าจะเป็นป้านี่แหละ
แต่ว่าพอเปิดกล้องดูแล้วไม่ได้เห็นหลักฐานคาตาน่ะ

เห็นแต่คุณป้าโชว์ก้นให้ดูอันนี้ก็เลย

แต่บอกเอาไว้ก่อนนะเพลงกับภาพมาแบบนั้นจริงนะ

เดี๋ยวจะมาดราม่าว่าเราไปใส่สีไปใส่เรื่องของการปรุงแต่งไม่เกี่ยวกับเรานะ
ในทางที่ดีเราก็ได้เห็นความเป็นมาเป็นไปของที่ต่าง ค่ะ จริงครับ

คือนักอนุรักษ์เขาเข้าไปทำความสะอาดในถ้ำแห่งหนึ่ง

เศษเศษพวกเทียน
น้ำตาเทียนที่มันหยดย้อยอยู่เกาะอยู่ตามสถานที่ต่าง
เรื่องของเรื่องมันมีความเชื่อในถ้ำแห่งนั้น

ใน ถ้ำนะครับถ้ำคลังนะครับ แล้วก็จะมาเจอนี่ฮะเทียนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ นี่นะฮะ นี่นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ
สีขาวตรงนั้นนะครับนู่นนะครับผมซึ่ง เอ่อจะมีไอ้พวก
พวกบ้าเหล็กไหลนะครับ ซึ่งมักจะเข้ามาทาง สำนักสงฆ์ด้านหลังด้านหลัง
นะครับผม บางทีผมเคยเจอนะครับ เคยเจอ พระนะครับผมพาคนเข้ามานะครับ
แล้วก็มาทำพิธีกรรมกัน ผมเก็บขยะนะครับ เก็บเศษเทียนพวกนี้ไปเป็นสิบครั้งแล้ว
นะครับแต่ก็ ไม่เคยหมดสักที นะครับผม นั่นไง เก็บเป็นสิบครั้งแล้วนะ
แต่ไม่เคยหมดสักที คลิปวิดีโอนี้นะครับทางกลุ่มอนุรักษ์และนักสำรวจถ้ำในจังหวัดกระบี่นะครับ
ก็พานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้าไปเที่ยวชมความงามของถ้ำคลังในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ
ถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำที่มีโถงน้ำในถ้ำเนี่ยที่สวยงามมากสระน้ำภายในอยากให้เห็นอะ
เนี่ยมันใส อย่างเงี้ย แล้วเป็นสีเขียวอะเขาเลย เรียกว่าโถงเนี่ยมีน้ำที่เป็นน้ำสีมรกต โอ้โฮอืม
ค่ะ เป็นสระมรกตอะครับลักษณะแบบนี้ ภาพที่เห็นเนี่ยก็มีหินงอก หินย้อย
แล้วก็มีเศษเทียนด้วยนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่รู้สึก มันขัดหูขัดตาจริงๆนะมันขัดหู
คือเรื่องของเรื่องเป็นพวกกลุ่มคลั่งศัยศาสตร์มนต์ดำเข้ามาทำพิธี
เรียกเหล็กไหลแล้วทิ้งเศษเทียนเหล่านี้เอาไว้ครับ ที่เราได้ยินเสียงบอกไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือ
นายนิวัฒน์วัฒนยมนาพรเป็นนักสำรวจถ้ำและนักอนุรักษ์โบราณด้าน
โบราณคดีในจังหวัดกระบี่บอกว่าถ้ำคลังเนี่ยนะคะ

พอมาเจอสิ่งสกปรกแบบนี้ก็เลยไม่สบายใจ
จะบอกแบบนี้ที่จังหวัดกระบี่เนี่ยถ้ำเยอะนะ
และมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม

เพราะว่าเขาเนี่ยอนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้ได้ดีมากนะครับ
ปัจจุบันนะครับอาจจะยังไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวมากนัก
แต่ก็ควรอนุรักษ์ไว้ให้เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ
แล้วก็รอไงรอให้นักท่องเที่ยวเขากลับมา

หรือว่าใครที่สนใจก็มีโอกาสนะ

แล้วก็บอกฝากบอกไปด้วยใครที่ชอบทำพิธีกรรมอะไรพวกนี้นะ

เพราะว่ามันก็ทำลายสภาพแวดล้อมด้วย
แทนที่มันจะสวยงามตามธรรมชาติของมันนะคะ
เปลี่ยนเรื่องไปดูเรื่องราวของความหลอน
โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครกันหน่อย
คนงานบอกว่าโอ้โหอยู่ไม่ได้เลยนะคะ
ตกกลางคืนทีไรมีเรื่องต้องขนลุกทุกที
เลยอยากจะให้หมอปลามาช่วยดูหน่อยค่ะว่า
ที่นี่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ชมคะดูข้อความแชทค่ะที่ส่งมาบอกนะคะปอบอกขอความช่วยเหลือจากหมอปลาว่าโรงงานผลิต
ที่ทำงานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะ
มีคนผูกคอตายเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ส่วนผู้ตายคือใครคือนายสายชนหรือ
หนุ่มอายุสี่สิบแปดปีเขามาเช่าโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์นี่แหละค่ะ
แต่ว่าไงรู้ไหมคะเครียดเรื่องหนี้สินก็เลยตัดสินใจ
โอ้โหผูกคอตายกับคานในโรงงานเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนศพนั้นก็นำไปประกอบพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้ว

คนงานในโรงงานแห่งนี้รวมถึงโรงงานใกล้เคียงบอกว่า
โอ้โห ผมสัมผัสได้เหมือนวิญญาณของนายหนุ่มมาตามหลอกตามหลอนอยู่ค่ะ
เอางี้แล้วกันทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่เลยนะฮะ

ซึ่งก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราเข้าไปดูจุดที่นายหนุ่มเนี่ยผูกคอตาย
พบว่าเป็นจุดที่วางเครื่องจักรโดยนายหนุ่มเนี่ยก็ปีนขึ้นไปด้านบน
แล้วก็ใช้เชือกไนลอนผูกกับคานเหล็กโครงหลังคานั่นแหละ
โอ้โห ค่ะ เสียชีวิตตรงนั้นน่ะ แล้วยังไงรู้ไหม
ก่อนเสียชีวิตนายหนุ่มใช้ปากกาเมจิ ปากกาเมจิกสีแดงเนี่ย
เขียนข้อความว่าเป็นผู้นำต้องเสียสละนะครับ
นี่เขียนไว้แบบนี้นะคะก็คงจะสื่อความหมายอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะ
ซึ่งคนงานที่อยู่ติดกับโรงงานในที่เกิดเหตุบอกว่า
คืนแรกช่วงตีสองหลังจากที่ในหนุ่มเสียชีวิตอะ
ตอนนั้นเขาหลับอยู่แต่จู่เนี่ยคุณผู้ชมเอาเราให้ดูภาพจับจำลองขึ้นมา
ความรู้สึกเหมือนเอ๊ะมีใครมาจับขาค่ะเนี่ยแบบเนี้ย
แล้วก็ถูกผลักหลังจนสะดุ้งตื่นขึ้นมา
พอรู้สึกตัวเอ้าไม่เห็นมีใครเลยอะค่ะ
แล้วก็ขณะที่ทีมข่าวนี้กำลังสัมภาษณ์อยู่
คุณผู้ชมหมาหอนกลางวันแสกค่ะ

นักข่าวเราก็ตกใจไง ก็หมาหมาเห่ากับหมาหอนมันสื่อสารต่างกันนะ
อ่า นะฮะทีนี้ยังไม่จบนะคุณผู้ชมในคืนเดียวกันเนี่ย
คนงานยังบอกอีกว่ามีเด็กไม่สมประกอบคนหนึ่งเนี่ย
ขโมยสายยางจากโรงงานเอาไปไว้บ้าน
จู่ได้ยินเสียงของในหนุ่มผู้ตายเนี่ยค่ะเนี่ย
ไปยืนเรียกพ่อของเด็กหน้าบ้านหมาก็หอนกันตลอดทั้งคืน
พ่อลูกบอกโอ้โหแบบนี้อยู่ไม่หวาดไม่ไหว

ยังมีอีกคุณชิสาคุณผู้ชมครับต่อมาอีกสามวันหลังจาก
ภรรยาของนายหนุ่มนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปแล้ว
แต่คนงานสองแม่ลูกที่นอนอยู่ในห้องพักติดกับโรงงาน
ไปเจอเรื่องสยองตอนเที่ยงคืนจู่มีเสียงนะฮะ
เสียงของคนกระทืบเท้าเสียงดังฮะเธอกลัวอยู่ในบ้านไง
ก็เลยเปิดเปิดเสียงบทสวดมนต์เพื่อกลบแบบเสียงกระทืบอะ
เอางี้พอเปิดเสียงบทสวดดังกลายเป็นว่าเสียงกระทืบเท้ามันดังกว่าเดิม โอ้โหตกใจแล้วนี่ไง
องออกไปนอกหน้าต่าง เจอเลยเธอบอกว่าเจอในหนุ่มแบบนี้ครับ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวคนผูกคอตายอะมันเหียนไงใครก็กลัวแต่ว่าหนูไม่กลัวอยู่แล้วถ้าว่ามาอยากให้ทำบุญ
ทำอะไรหนูก็ทำให้ แต่มาบอกเราดีๆแต่ว่าอันนี้วันนั้นแกมาแบบเหมือนโกรธอะ เหมือนหาของไม่เจอแล้วโกรธอะโมโหอะตอนแรกหนูได้ยินเสียงแกเดินแบบ
เท้าอะบ้านหลังกูข้างหลังอะ ก่อนจะถึงบ้านหนูอะแกเดินปุ๊บเหมือนกับย้ำขาน่ะ เจอแบบนี้อยู่กันไม่ไหวนะคะต้องร้องไห้แล้วออกจากโรงงานนี้ไป
เจ้าของโรงงานบอกอีกว่าคนงานเนี่ยเจอเรื่องหลอนแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง
ก็เลยอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาช่วยหน่อย

หมอปลาก็รับปากนะ วันที่ยี่สิบแปดก็วันนี้แหละ ใช่ค่ะ วันนี้

แถมบอกว่านี่มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนดูคลิปร้องเรียนมาเนี่ยนะฮะ
หมอปลาบอกว่าเฮ้ยใจสั่นเหมือนกันเป็นเพราะอะไรไปฟังฮะ
ช่วงประมาณสัก สองสามทุ่มปรากฏว่าพอดูคลิปนี้จบปั๊บประมาณยี่สิบสองวินาทีเนี่ย
มันก็เรื่องแปลกหมามันหอนเหมือนหมาเนี่ยมันเห็นอะไรเดินเข้ามา
ก็มองกันตามที่คลิปที่ผมถ่ายไว้ได้ ประมาณสัก สามสิบวิแล้วมันก็เงียบไป
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ ดูคลิปนี้จบปั๊บพี่ก็ผูกคอตายเสร็จปั๊บ
หมาหอนเหมือนว่าวิญญาณของคนนี้อยากหลุดพ้น โอ้โห เดี๋ยวยังไงซะทุกช่วงข่าวของเราต่อจากนี้เดี๋ยวเขาจะติดตามเรื่องนี้ต่อด้วย
ตามกันนั้นน่าจะไทยรัฐนิวโชว์ อะลองดูกันแล้วกัน ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคน

ตามต่อกันแบบชัดได้คู่กับสบัติข่าว
นี่ครับคุณผู้ชมครับพลังแห่งคำพูดนี้ช่างสำคัญ
ดีถูกต้องแล้ว โดยเฉพาะในครัวเรือน
เกิดอะไร ขึ้น คุณสามีเนี่ยนะพูดคำเดียว
ประโยคเดียวคุณภรรยานี่รู้เรื่องเลย
พูดอะไรล่ะ อยาก อ้าวอยากรู้เหรอ ไปดูสิครับ
รู้สึกไม่ดีเลยเวลาเห็นผัวทำงานบ้านคนเดียว
ไปนอนต่อเลยไปจะได้ไม่ต้องเห็น
ถ้ารู้สึกไม่ดีเชิญไปนอนเลยจะได้ไม่ต้องเห็น
ถูกใจภรรยามากเลยค่ะไม่ต้องช่วยทำแถมได้นอนสบายเลย

เอาเหรอไม่รู้นึกว่าเป็นห่วงเรา

ซื่อตาใส ใจคอทำด้วยอะไร
แบบนี้รักเลยรักใช่ไหมรักเลยชอบแบบนี้
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพน้องหมาจอมขุด
ขุดไม่ดูหน้าดูหลังใครก็ได้ช่วยบอกน้องด้วยนะคะ

นี่หนูไม่มีตังค์อะแม่ แม่ใครทำ